ผู้คนในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้กำลังชื่นชมความมีน้ำใจของเจ้าของแผงค้าไก่สดแห่งหนึ่ง
อยู่ในตลาดสดแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการเขามุ่งมั่นทำความดี
ด้วยการแจกเนื้อไก่สดไม่ได้แจกน้อยนะคะ
ครึ่งกิโลกรัมให้กับบรรดาผู้พิการและผู้ยากไร้ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าใจบุญรายนี้ขายไก่สดอยู่ที่ตลาดสดแพร่กษานะคะอยู่ที่สมุทรปราการ
ทราบชื่อคือนายสมลักษณ์ไทยเจริญและภรรยาคือนางนัตตะพรชูวงศ์
โดยบริเวณหน้าแผงจะมีป้ายกระดาษสองแผ่นติดเอาไว้

พระบรมราชวาสของในหลวงรัชกาลที่เก้า
คนเราจะอยู่สุขสบายคนเดียวไม่ได้
ถ้าคนที่อยู่ล้อมรอบมีความทุกข์ยาก
ควรต้องแบ่งเบาความทุกข์ยากของเขาบ้าง
ตามกำลังและความสามารถเท่าที่จะทำได้
ส่วนแผ่นที่สองเขียนข้อความระบุบอกว่า
ผู้พิการและผู้ยากไร้รับเนื้อไก่ฟรีครึ่งกิโล

นายสมลักษณ์เจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
เขากับภรรยาประกอบอาชีพขายไก่สดในตลาดนี้
มา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ที่ผ่านมามีรายได้เพียงพอ
ต่อการเลี้ยงดูครอบครัวแม้จะไม่ร่ำรวย
เขาพันรยาอยากทำความดีตามคำสอนของในหลวงราชการ
ที่เก้าด้วยการแบ่งปันให้กับคนอื่นในสังคมค่ะ
คนที่เขาแจกที่แจกหมูที่บางบ่อ
ไม่ไม่แล้วทำตรงนี้เราเราขาดทุนไหม
ก็ไม่เป็นไรครับ
เราก็พอได้อยู่เราจะ

เรามีจิตใจที่จะให้ ใช่ครับ
ใช่คือเราอยากมีส่วนร่วมช่วยสังคม เออ ใช่ครับ และแนว และแนวทางตัวเนี้ย แนวทางตรงเนี้ยที่เรามาเนี่ยเราคิดยังไงแรงบันดาลใจไง ก็
ทำตามรอยพ่อของเราครับ

ทำต่อไปอีกแค่ไหน ฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆครับผม ก็คือจะทำไปเรื่อยๆ อะแล้วอย่าง

ให้ให้ครับผม ใช่แล้วเขามาขอมาขอแล้วก็ให้ ให้ใช่ไหม
เจ้าของร้านเขาย้ำบอกว่าตั้งใจจะแจกฟรี

ให้แก่ผู้พิการและคนยากไร้ไปเรื่อย

ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนหรือว่าอยากจะสร้างกระแสในสังคมแต่อย่างใด
เพียงแค่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมเท่านั้นค่ะ